หมอปลาลงพื้นที่ไปช่วยแล้วนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ
ช่วยเหลือเด็กหญิงสิบขวบที่เขาว่ากันว่าถูกผีสิงจากที่โรงเรียนครับ
อะหมอปลานะมือปราบสัมภเวสีเดินทางไปถึงบ้านของเด็กหญิงเอ
ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลลาดแคร์อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์
คือเราเล่าข่าวไปว่าเด็กหญิงคนนี้มีอาการเหมือนถูกวิญญาณสิงร่าง
ร้องตลอดขอให้ตั้งสารไม้และขอของเล่นเด็ก
อารมณ์เหมือนมีวิญญาณเด็กเข้าสิงเด็กอีกทีว่าอย่างนั้น
แล้วมีอาการเฉพาะตอนที่อยู่ที่โรงเรียนตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้ว
นี่คลิปต้นเรื่องเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมครับ
คุณครูเจ้าหน้าที่เขาก็นั่งพูดคุยอ้อนวอน

แต่ดูเด็กหญิงคนนี้ท่าทางจะควบคุมตัวเองไม่ได้
ร้องขอสิ่งนั้นร้องขอสิ่งนี้แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แบบนี้ครับ
หมอปลาไปที่โรงเรียนไปดูกันหน่อยบรรยากาศเป็นอย่างไร
คณะของหมอปลาและนักข่าวเดินทางไปถึงเลยนะ
แล้ว มุ่งหน้าไปเลยไปที่ต้นมะขามที่สระน้ำหลังโรงเรียน
นี่ในช่วงเวลานั้นก่อนที่จะถึงตรงจุดนั้นเนี่ยสักสามสิบเมตรเฮ้ย
หมอปลามีอาการคลื่นไส้ฮะน้ำตาไหลด้วยบอกรู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ดีเลย
ขอยืนรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นอาการหมอปลานะ
แล้วสักพักเขาปล่อยให้เด็กหญิงเอและคณะไปที่ม้านั่งใต้ต้นมะขาม
นี่ไอ้ตรงที่อยู่ในคลิปนั่นแหละเอาแบบจุดเดียวกันที่ถ่ายคลิปเลยนะ
ไม่นานฮะเด็กหญิงเอเนี่ยเธอบอกว่ารู้สึกปวดหัว
แล้วก็เห็นวิญญาณเด็กผู้ชายสองคนที่ต้นมะขามแล้วจู่ๆก็ร้องออกมาเลยครับ
เนี่ยแล้วเด็กหญิงเอก็ทำท่าเหมือนถูกสิงร่าง
ช่วงเวลานั้นนะครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวพยายามนะ สื่อสารไง
ไหนวิญญาณเข้าร่างแล้วใช่ไหมขอคุยด้วยหน่อย
สุดท้ายเหมือนว่าเด็กหญิงเอพูดบางสิ่งบางอย่างแล้วพูดออกมาเป็นประโยคเลยนะบอกว่า
เธอไม่ใช่เด็กหญิงเอแล้วเธอมันเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบขวบชื่อเมฆ
ถูกฆ่าตายมานานแล้วไม่รู้ว่าใครฆ่า
ที่ผ่านมามีแค่มีแต่คนเกลียดชังไปที่ไหนก็ไปไม่ได้
ไม่สามารถไปผุดไปเกิดอะไรอย่างนั้น
เอาไปลองฟังบางช่วงบางตอนที่ตอนที่น้องเอถูกผีสิงร่างแล้วนักข่าวพูดคุยด้วยหน่อยครับ
แม่หนูร้องไห้ไหมลูก แม่ แม่ แม่หนูต้องการอะไร หนูเป็นใครอะ ต้องการอะไรคะหนูบอกแล้วว่าหนูอยากได้บ้านอะเขาไม่ตีหนู
สักทีอะ บ้านอะไรครับคนชื่อเมฆ คนเดียวครับเมฆ เมฆจะเอาบ้านแบบไหนลูก เอาบ้านไม้ เอาเล็กหรือใหญ่ลูก กี่ห้องนอนกี่

ห้องนอน ปิดแอร์ไหม
ไม่ แม่อยากอยู่บ้านให้ไปตั้ง
เอ้า จะไปตั้งบ้านที่กลางสนามบอล

หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นไม่ต้องติดแอร์

ลมมันโกร่งอยู่แล้วกลางสนามบอล โอเค
โอ้ยนักข่าวเราก็ช่างได้ถามคุณติคุณติ อ่า
นักข่าวของไทยรัฐของเรานะครับอะว่ากันต่อ
คุณผู้ชมช่วงเหตุการณ์ที่วิญญาณของเด็กชายเมฆยังบอกอีกนะว่า
ชอบชอบอยู่กับเด็กหญิงเอเลยมาแสงร่างนะครับแบบนี้นะครับ
แล้วทำเอาเนี่ยตัวคุณพ่อน่ะคุณบุญสมพ่อของเด็กหญิงเอนั่งไม่ติดเลยนะ
เดินไปบอกขอร้องเลยนะขอเถอะผีผีเด็กเมฆเอ้ย
ออกจากลูกสาวของออกจากร่างของลูกสาวผมได้ไหม อืม
เพราะว่าเห็นแล้วลูกสาวเหนื่อยหอบแล้วเหมือนจะเป็นลมแล้ว
แต่วิญญาณของเด็กชายเมฆก็ต่อรองอีกนะขอน้ำแดงก่อน
แล้วจุดทูปให้หนึ่งดอกจึงจะออกจากร่างโอ้โห
เขาทำตามนั้นนะชาวบ้านเขาก็ทำตามนั้นใช่ไหม
เขามีความเชื่อเนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายฮะก็ได้เด็กหญิงเอ
กลับมาเป็นปกติ ว่ากันไปว่ากันไปหมอปลาว่าไง
หมอปลาบอกว่าให้เด็กหญิงเอมานั่งทำพิธีก่อนพร้อมกับคุณครูผู้หญิงอีกหนึ่งคน
จู่เกิดลมดิพัดวนบนหลังคาใกล้กับช่วงที่ทำพิธีนั่นแหละ
แล้วก็มีเศษกิ่งไม้ตกลงมาใส่หัวของเด็กหญิงเอในระหว่างที่ทำพิธีด้วย อืม
ระหว่างทำพิธีไปครูผู้หญิงก็บอกว่าชานะ ชาที่ขาเลยขาซ้ายเนี่ย นี่นี่นี่ ดูดิ
ต้องยืดอย่างนี้เลยชาอย่างนี้อยู่นานไม่หายเลยอะ
แล้วพอหมอปลาวางมือจับบนหัวเด็กหญิงเอครูก็ช้าอีกรอบเลย
อารมณ์แบบเนี้ยหมอปลามักจะให้ทำแบบนี้เหมือนจับมือสื่อส่งต่อพลังอะไรแบบเนี้ย เออ อืม
อว่ากันไปว่ากันไปนะจนกระทั่งช่วงเย็นแล้วโอ้โหงานนี้ยาวจริง
แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีช่วงเย็นหกโมงครึ่งหมอปลาได้พาเด็กหญิงเอไปที่ใต้ต้นมะขาม
เพื่อทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณสัมภเวสีให้กับเด็กหญิงเอซึ่งหมอปลามีอาการคลื่นไส้อาเจียนโดยโอ๊กอากโอ๊กอากอย่างนี้เลย
พออาการดีขึ้นก็เริ่มทำพิธีจุดทูบสิบหกดอกเทียนสองเล่ม
ปักเอาไว้ใต้ต้นมะขามแล้วเอาสายสินพันรอบหัวเด็กหญิงเอ
ท่องคาถาด้วยนะนามงนโมนมงนโมว่ากันไปแล้วเอามีดหมอวางบนหัวเด็กหญิงเอ
ไม่ได้ไปทำอะไรให้รุนแรงหรอกนะแต่วางเอาไว้แบบนี้เพื่อขับไล่ผีครับ
เสร็จแล้วให้เด็กหญิงเอดื่มน้ำมนต์แล้วเขียนชื่อของครูที่กินยาฆ่าตัวตายเอาไว้ด้วยนะ
โอ้มีครูฆ่าตัวตายที่นี่ด้วยเหรออันนี้เราไม่รู้นะเพิ่งจะรู้เหมือนกัน
แล้วหมอปลาเอามีดหมอวางทับสะกดเอาไว้จากนั้นก็ให้ครูเนี่ยนำน้ำมนต์ไปพรมทั่วโรงเรียนเลย
พูดง่ายทำพิธีตามที่เหมือนกับในหนังที่เราเคยเห็น ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อความสบายใจครับหมอปลาบอกว่าสัมผัสได้ว่ามีดวงวิญญาณพยายามต่อต้าน
และไม่ใช่ดวงวิญญาณร้ายแต่เป็นแค่สัมภเวษีทั่วไป
หลังจากนี้ขอให้ชาวบ้านมั่นใจเลยว่าพื้นที่นี้ปลอดภัยแล้วแล้วก็ทำพิธีส่งดวงวิญญาณแล้ว
หากเด็กมีอาการแบบนี้อีกอย่าเพิ่งคิดว่าเด็กป่วยหรือไม่อยากมาโรงเรียนเพราะของแบบนี้
ถ้ามองไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่หมอปลาว่างี้แต่ยังไงซะมันก็คงจะปีไปได้หลายสาเหตุ
ถ้ามองในเรื่องลักษณะของความเป็นจริงนะในทั่วไปบางทีเด็กอะ
เขาอาจจะมีวิธีการเรียกร้องที่แตกต่างออกไปนะ ถ้าเขาไม่ ได้สิ่งที่เขาต้องการ อื ม
อันนี้ ต้องมองด้านนี้ด้วยนะถูกต้องถูกต้องก็อาจจะต้องคุยกันในครอบครัว
และถ้าหากมองไปด้านนี้ก็ต้องมองไปถึงการรักษากับหมอจิตเวท
อืมใช่ก็อาจจะต้องรักษาควบคู่กันคือเราบอกประจำแหละ
เวลาหมอปลาลงพื้นที่ไปที่ไหนแล้วไปตรวจสอบ
เพราะว่าแต่ละคนถ้าเกิดว่ามีอาการแปลกแบบนี้ก็ต้องรักษาควบคู่กับทางวิทยาศาสตร์ไปด้วย
ถ้าเกิดคุณมีความเชื่อเรื่องของศัยศาสตร์ว่ากันไปแบบนี้
จะได้เขาเรียกว่าบาลานซ์กันทั้งคู่แล้วก็รักษาควบคู่กันไป
ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นห่วงนั่นแหละนะคะ